ส่วนเรื่องของขโมยขโจรนะคะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังได้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
เขาก่อเหตุลักษัพในพื้นที่ใกล้เคียงกันเข้าไปขโมยของตามร้านต่างเนี่ยนะคะ
เดือนผ่านไปก่อเหตุไปถึงสิบครั้ง
ทีนี้แต่ละร้านเขามีกล้องวงจรปิดสิคะสุดท้ายจำนวนด้วยหลักฐานนะคะ
ก็คือว่าจริงเขาพยายามปิดบังใบหน้าเหมือนกันในบางจุด
แต่ที่ไปเห็นเนี่ยก็คือรอยสักจำนวนต่อรอยสักนี่แหละนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายเป็นผู้ชาย
ขณะที่เข้าไปลักทรัพย์ในร้านจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้า
จุดนี้เขาใช้วิธีการอำพรางใบหน้าด้วยนี่แหละค่ะที่ตักผง
เอาบังแบบนี้แล้วก็เดินเข้าไปก่อเหตุทั้งหมดนะคะ
ร้านนี้อยู่ที่ตำบลท่าวังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งร้านนี้เข้ามาขโมยไปละสี่ครั้งนะ
ทรัพย์สินไปหลายรายการเงินสดอีกจำนวนหนึ่ง
จากร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าเขาก็ไปร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาท
ซึ่งคนร้ายรายนี้บุกเข้าไปขโมยของในร้านนี้
วิธีการก็คือแบบนี้ค่ะเอากล่องกระดาษ
ใส่ไว้ในศีรษะตัวเองคลุมไว้แบบนี้
เพื่อให้กล้องวงจรปิดที่เขาเห็นเนี่ยไม่ให้เห็นหน้าเขาชัดเจน
ร้านนี้บุกเข้าไปแล้วถึงสามครั้งได้ทรัพย์สินเป็นจำนวนมากเหมือนกันนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งจุดไปขโมยรถจักรยาน
รถจักรยานคันนี้เขาจอดไว้ที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
ในซอยสำริทประสงค์ตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
การก่อเหตุทั้งหมดสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้เสียหาย
เพราะมีหลายคนนะคะทางด้านผู้เสียหายก็เลยเอาหลักฐาน
ซึ่งเป็นกล้องวงจรปิดในบ้านของตัวเองในร้านของตัวเอง
ให้ตำรวจเพื่อให้ตำรวจเร่งติดตามตัว
หลังจากนั้นตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
เอามาเปิดดูเพื่อใช้เป็นหลักฐาน
สืบสวนสอบสวนไปทราบชื่อ
เพราะว่าบางจุดเขาก็ไม่ได้ปิดบังใบหน้านะ
สรุปแล้วคนร้ายชื่อในต้นอายุสามสิบสองปี
ตำรวจขอสารออกหมายจับในข้อหารักทรัพย์
ก่อนที่จะตามไปควบคุมตัวได้ที่โรงพยาบาล
ขณะที่พาพันรยาไปตรวจรักษาอาการ
คือตอนแรกเขาปฏิเสธนะเขาบอกเขาไม่ได้ทำ
ตอนนี้เขาก็พาพันรยามารักษาโรค

แต่ตำรวจบอกดูซิกล้องวงจรปิดมีอยู่จุดหนึ่ง
เห็นรอยสักรูปแมงป่องที่ข้อมือด้านขวา

จำนวนด้วยหลักฐานเพราะว่าภาพมันตรงกันนะคะ
ซึ่งหลังจากที่เขารับสารภาพแล้ว
เขาก็บอกด้วยนะที่เขาทำไปเพราะว่าเขาป่วย
เป็นโรคร้ายแรงพร้อมกับพันรยา
ตอนนี้ตกงานก็เลยก่อเหตุลักษัพ
เพื่อเอาเงินมาเป็นค่ายารักษาอาการป่วย
ทั้งของตัวเองแล้วก็ของพันรยา
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกอดีศักดิ์เทพวัน
เป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทร
เมืองนครศรีธรรมราชบอกว่าผู้ต้องหารายนี้
ระเวนลักทรัพย์มาทั้งหมด สามจุดแปด ครั้ง
เดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมนะคะ
ทีนี้หลังจากที่เขารับสารภาพ
เอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

เขาก็มีการนำตัวกลับมาที่สพอีกครั้ง

ตำรวจบอกว่าจะนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขัง
เพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ